สู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่ครอบครัวของน้องเจ็ด

นะครับจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบคำถาม

ขึ้นอยู่กับคำถามสี่ข้อครับ
ตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าวันนี้โชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ก็จะเป็นคำถามใกล้ตัวเกี่ยวกับครอบครัวของพวกเราทั้งนั้นเลย
ก็คิดว่าครอบครัวของน้องเจ็ดก็คง
ศึกษาและทำการบ้านมาพอสมควรเลยนะครับคุณผู้ชมครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญน้องเจ็ดมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ถึงช่วงนี้แล้วเนี่ยลุ้นไหม

คำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่อง
แต่หนูจะต้องเลือกก่อนเป็นข้อแรกและคนแรก

ในห้าเรื่องนี้คนในครอบครัวเราใครถนัดเรื่องไหน
ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
เรื่องที่หนึ่งจังหวัดเชียงใหม่

โรงเรียนบ้านแม่นาจร
เรื่องที่สามยายบุญมี
เรื่องที่สี่เมโรเดียน
เรื่องที่ห้าการเดินทาง

ถ้าพร้อมแล้วน้องเจ็ดเลือกเรื่องไหนเป็นข้อแรกครับ

เรื่องที่สองโรงเรียนบ้านแม่นาจรครับ
ทำไมถึงมั่นใจในเรื่องนี้ล่ะลูก

จริงแล้วผมก็เป็นคนเรียนที่โรงเรียนบ้านแม่นาจนนะครับ

หนูชอบอะไรในโรงเรียนนี้บ้าง
ความมีมารยาทแล้วก็ชอบการเรียนครับ
ที่โรงเรียนหนูเนี่ยเห็นบอกว่า
ได้รับรางวัลมากมายแทบทุกปีเลยจริงไหมลูก

และจะเป็นบอร์ดหนึ่งนะฮะที่ใหญ่มากเลย

ก็บอร์ดใหญ่แค่ไหนเจ๊บอร์ดใหญ่ไหม
ใหญ่ครับ ประมาณเอาไว้ที่หน้าโรงเรียนก็

ญ่เลย คือประกาศให้รู้เลยนะครับ คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ ครับ ครับ

เรื่องใด ไม่ใช่รางวัลที่โรงเรียนบ้านนาจรได้รับ
ตัวเลือกที่หนึ่งส่งเสริมกิจกรรมอาเซียนดีเด่น
ตัวเลือกที่สองห้องสมุดมีชีวิตต้นแบบโรงเรียน
ตัวเลือกที่สาม สถานศึกษายอดเยี่ยมด้านบริหารจัดการ
ตัวเลือกที่สี่เสมาปปศ.
ที่ป้ายผมส่วนมากผมจะอ่านมันจะเกี่ยวกับห้องสมุด
ส่วนเสมา ปปส นี่ผมไม่รู้ครับ

ถ้าพร้อมแล้วน้องเจ็ดเลือกตอบ

ตัวเลือกที่สี่เสมาปปศครับ
ผมจะยังไม่เฉลยเดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะครับทั้งสี่ข้อ
ยังไม่หมดหน้าที่ลูกหนูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป
ผมขอเลือกตาทาครับขึ้นมาก่อน

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ตาทาขึ้นมาตอบครับตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง
ผมว่าจะเอาการเดินทางให้ตาทาดีกว่าครับ

ทำไมถึงเลือกการเดินทางให้ตาทาครับ
เพราะว่าตาทาผมเป็นคนชอบเดินทางไปหาของป่าตลอดเลยครับ

ขอให้โชคดีนะครับขอเชิญตาทามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ตาทาเดินทางบ่อยเหรอครับ

ถ้าการเดินทางขึ้นป่าขึ้นเขาอะไรอย่างนี้

แล้วอยู่เชียงใหม่เนี่ยปกติเดินทางด้วยอะไรครับ
ถ้าพูดถึงว่าข้ามจังหวัดข้ามอำเภอข้ามอะไรอย่างนี้

ขึ้นรถสองแถวบ่อยแค่ไหนครับ
ก็ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ครับนานขึ้นที
ปกติที่ตาไปขึ้นตาเคยไปสถานีขนส่งช้างเผือกไหมครับ

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้ คือ
รถสองแถวสีอะไร
ไม่ได้มีต้นสายอยู่ที่
สถานีขนส่งช้างเผือก
ตัวเลือกที่หนึ่งสีเหลือง
ตัวเลือกที่สองสีเขียว
ตัวเลือกที่สามสีขาว
ตัวเลือกที่สี่สีส้ม
ส่วนมากผมขึ้นไปรถสองแถวนี่ จะมีสีส้มสีแดง
แต่สีขาวนี่ไม่มีในขนส่งเลยครับ

ตัวเลือกที่สามสีขาวครับ
ผมจะยังไม่เฉลยในช่วงนี้
เราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้า
คนต่อไปที่ตาจะให้ขึ้นมาต่อชีวิตคือใครครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับคุณยายลำยองขึ้นมาตอบครับ

ขอเชิญยายบัวซอนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ผมแก้ข่าวสักนิดนึงนะฮะ

เราก็แอบกระซิบถามบอกว่า
แม่ทำไมแม่เปรียบตัวเองเหมือนกับลำยอง
ที่เปรียบเนี่ยก็คือมีหลานมีลูกเป็นวันเฉลิมแล้วก็มีน้องวันเฉลิมต้องเลี้ยงหลานสาวอีกสามคน
แต่เรื่องดื่มไม่มีเลยนะครับคุณผู้ชมไม่มีเลยนะ
ไม่รู้จักด้วยนะสุราเหล้านะฮะ

เวลาไปติดต่อราชการไปโรงพยาบาลเนี่ยยายเคยไปทำเรื่องแทนคุณยายทวดไหมครับ

เคยเห็นบัตรประชาชนของคุณยายทวดบุญมีไหมครับ

เอาละครับถ้าเกิดว่าบัตรอยู่ที่แม่นะคำถามสำหรับเรื่องนี้ คือ

ของคุณยายบุญมี ระบุวันออกบัตรไว้ เมื่อใด
ตัวเลือกที่หนึ่ง ยี่สิบมกราคม
ตัวเลือกที่สอง ยี่สิบมีนาคม
ตัวเลือกที่สาม ยี่สิบกรกฎาคม
ตัวเลือกที่สี่ ยี่สิบ สิงหาคม

กราคมนะมีนานี่เป็นของยาย มกรานี่จะเป็นของแม่

ถ้าพร้อมแล้วแม่บัวซ้อนเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สอง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครับ
ข้อผ่านไปถ้าข้อนี้ถูกอีกหนึ่งข้อนั่น
หมายความว่าเราได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งแสนบาท

แม่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เอาน้องแก้มนะแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องแก้มขึ้นมาตอบครับ

ขอเชิญน้องแก้มขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ได้ข่าวว่าอยู่โรงเรียนนี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเราเนี่ยอยู่

ปสี่มานี่แล้วหนูก็เล่นเลยเหรอลูก

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวโน้ตซอน คือตำแหน่งใด
ตัวเลือกที่หนึ่งตำแหน่งที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองตำแหน่งที่สอง

ตัวเลือกที่สี่ตำแหน่งที่สี่
หนูคิดว่าตำแหน่งที่สี่เป็นตัวซ้อน

หนูเคยกดเล่นเมโดเดียนค่ะ

ตัวเลือกที่สี่ตำแหน่งที่สี่ครับ

สี่ข้อข้อที่สี่นี่หนูทำได้
เราได้รับทุนกลับบ้านในวันนี้หนึ่งล้านบาทนะลูก

เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของน้องเจ็ดจากจังหวัดเชียงใหม่

คว้าทุนไปต่อชีวิตต่อลมหายใจได้มากน้อยเท่าไหร่
ช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
โน้ตตัวซอนคือตำแหน่งใด

ตัวเลือกที่สี่ตำแหน่งที่สี่

โค้กโค้กโค้กโค้ก